ไปดูเด็กสิบสี่ถูกรถชนบาดเจ็บหน่อยนะคะคุณผู้ชม
เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นในอำเภอบางประกงจังหวัดฉะเชิงเศร้า

แต่ว่าตอนนี้นะตำรวจจับกลุ่มผู้เกาะเหตุได้แล้ว
ผู้ก่อเหตุเป็นชายขี้เมาขับรถย้อนสอนมาเนี่ยคุณผู้ชม
แล้วก็ชนน้องแบบนี้ ภาพบันทึกเอาไว้ได้ชัดเจนเลยนะคะ
กรณีอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์เขาขี่ย้อนสอนมาค่ะ
มาชนเด็กชายวรวุฒิชูชัยสงฆ์อายุสิบสี่ปีเอง
เฉยของเขาอะแต่มอเตอร์ไซค์ขับย้อนสอนมาแล้วก็ชนน้องสลบอยู่กับพื้นเนี่ยค่ะ
ส่วนคู่กรณีรถก็เสียหลักล้มเหมือนกันแต่พอลุกขึ้นมาได้เนี่ยไม่ได้มาช่วยเหลือนะขับรถหนีไปเลยค่ะ
เป็นเหตุการณ์เกิดหน้าร้านบะหมี่เป็ด ย่างเจ๊สายถนนจรัญญานนท์หมู่สิบสี่ตำบลบางวัวอำเภอปางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรา
เที่ยงคืนวันที่สิบเก้าเนี่ยนะคะ
ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมตอนนี้นะผู้บาดเจ็บคือน้องวรวุฒิเนี่ยอาการปลอดภัยแล้วนะคะ
ทีมข่าวก็ไปสอบถามพูดคุยถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
น้องเล่าให้ฟังบอกว่าก่อนเกิดเหตุน่ะปั่นจักรยานมาจากหมู่บ้านบูรพาหลังจากที่เอาเสื้อผ้าของแม่และน้องไปซัก
คือเอาไปซักที่ตู้ซักผ้าหยอดเหรียญนะคะ
ซักเสร็จแล้วก็อะขากลับแวะซื้อขนมหน่อยเอาจะไปฝากน้อง

ระหว่างที่จอดรอข้ามถนนก็ถูกชายขี้เมานี่แหละขับรถจักรยานยนต์มาชนอย่างจังค่ะ
น้องวุฒิบอกนะโอ้โหจิตใจดีมากบอกว่าไม่โกรธเลยครับพี่
คนที่เขาขับมาเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจ
แต่น้องเนี่ยเสียใจที่ไม่ได้ช่วยแม่ทำงานค่ะ

เขาไหมที่เขามาชนแล้วเราต้องเป็นอย่างเงี้ย ก็กลัวอยู่ครับ เพราะผม ต้องช่วยแม่ช่วยน้องไง อะไรนะ ผมต้องช่วยแม่ช่วยช่วยน้องเพราะมีกันสี่คน ผมต้องไป

ปั่นจักรยานไปสองกิโลอัดสาม สองคน แต่ว่าเราต้องช่วยแม่ตลอดอยู่แล้ว
แต่ว่าตอนนี้เราก็เจ็บอยู่ก็ช่วยแม่ไม่ได้เลยใช่ไหม
เนาะ

อยากกลับไปช่วยแม่อีกหาอยากหายไวใช่ไหม

น้องเนี่ยเสียอกเสียใจร้องไห้สะอื้นเลยนะ
หัวใจของเด็กอายุสิบสี่ที่อยากจะแบ่งเบาภาระแม่ช่วยแม่น่ะนะ
ส่วนแม่ของน้องวุฒิเนี่ยบอกว่าน้องวุฒิเป็นเด็กขยันค่ะ
ช่วยแม่ทำงานที่ร้านบะหมี่ทุกวันเลย
แม่เนี่ยจะเป็นคนล้างจานส่วนน้องก็ช่วยงานภายในร้าน
เพราะว่าต้องช่วยทำงานบ้านหาเงินมาเลี้ยงน้องชายและน้องสาวอายุห้าขวบและเจ็ดขวบไปส่งน้องเรียน
ส่วนตัวของน้องวุฒิเองเนี่ยไม่ได้เรียนหนังสือแล้วนะคะ
เพราะฉะนั้นก็ต้องช่วยงานแม่อย่างเต็มที่
โดยหลังจากที่ร้านบะหมี่ปิดเนี่ยก็จะต้องเอาเสื้อผ้าไปซักทุกวัน
พอแม่เห็นเหตุการณ์ได้ทราบว่าแบบนี้เกิดขึ้นแม่บอกตกใจมากเลย
แล้วก็อยากจะให้คนที่ชนออกมารับผิดชอบน้องด้วยนะคะ
ภาระทุกอย่างแทนเราได้ คือว่า คล้ายๆพูดว่า เขาไม่มีพ่อ แต่เขาทำหน้าที่แทนพ่อของเขาได้อยากให้เขารับผิดชอบเรื่องค่าเยียวยาของเราทั้งหมดเพราะว่าตอนนี้เราก็ไม่มี เพราะว่าค่ารักษาพยาบาลเบื้องต้นเนี่ยคุณหมอได้บอกไปแล้วว่ามันเท่าไหร่
เพราะว่าจะให้แล้วจะให้เราสำรองจ่าย
ตอนนี้ทุกวันตอนนี้ยังไม่มีบอกเลยว่าไม่มีตังค์เลย
ส่วนเรื่องทางคดีค่ะตำรวจสภบางปะกงได้จับกลุ่มนายพงพัฒน์ราศีอายุสามสิบปี
ผู้ที่ขับขี่รถชนน้องวุฒิได้แล้วนะคะ
จับได้ที่หมู่บ้านบูรพาซิตี้พร้อมกับรถจักรยานยนต์ที่ก่อเหตุ
พงพัฒน์ยอมรับนะคะว่าเป็นคนขี่รถชนน้องวุฒิจริง
แต่เขาบอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจเพราะตอนที่ก่อเหตุเนี่ยตอนที่ชนเนี่ยเมาค่ะ
ดื่มเหล้ามามีอาการมืนเมาเล็กน้อยก็เลยขับขี่รถจักรยานยนต์ย้อนสอนไป
เพื่อที่จะออกไปซื้อของเขาคิดว่าย้อนสอนไปแป๊บเดียวใกล้อยู่ตรงนี้
น่าจะเป็นอะไรค่ะแต่พอเกิดเหตุการณ์เขาก็บอกว่าอยากจะขอโทษน้องนะ
แล้วยืนยันว่าไม่ได้หลบหนีเพียงแต่ว่าตอนเกิดเหตุชนแล้ว
แต่ไม่รู้ว่าขี่รถชนไงหรอเออเขาบอกเขาไม่รู้ว่าชนอะ

เออเขาเมานิดนึงอาจจะสติไม่ครบถ้วนอะนะ
หลังจากสอบสวนแล้วตำรวจก็เลยแจ้งข้อหาขับรถชนแล้วหลบหนี
แล้วก็ข้อหาขับรถโดยประมาททำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บค่ะ
ส่วนข้อหาเมาแล้วขับนั้นอยู่ระหว่างรอผลการตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์
ถ้าพบว่าเกินกว่ากฎหมายกำหนดก็คือ ห้าสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นี้นะคะ
ก็จะแจ้งข้อหาเพิ่มเติมต่อไปเท่าไหร่อะ
ถ้ากินเบียร์สองกระป๋องเนี่ยยังไม่เกิน

ค่ารักษาพยาบาลแม่เขาไม่มี